ทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็ได้ส่งนิติกรค่ะแจ้งความเอาผิดแกนนำกลุ่มราษฎรที่มีการปราศัยหมิ่นศาลขณะที่เรื่องของการประชุมกรรมาธิการปปช ก็กลายมาเป็นเวทีพิพาทนะคะระหว่างนางสาวปรินาไกรคุปกับเพนกวินพริชชิวรักษ์ค่ะ
ให้ดิฉัน
หลังจากที่มีผู้ร้องให้ตรวจสอบกรณีที่เจ้าหน้าที่รัฐควบคุมตัวทั้งสองคน

ทั้งที่ศาลอาญาไม่อนุญาตให้ฝากขังแล้ว
และถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บเมื่อ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
โดยแก่นำกลุ่มราษฎรทั้งสองคนพยายามชี้แจงว่า
ตำรวจพยายามยื้อเวลาไม่ยอมปล่อยตัว
ทั้งที่หมายจับที่นำมาใช้ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม
เป็นหมายที่สิ้นสภาพไปแล้วเพราะแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้ว
ต่างฝ่ายต่างก็ผัดกันลุกขึ้นชี้หน้าใส่กัน

นางสาวปรินาบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ม็อบ
ขณะที่อีกฝ่ายก็บอกว่าที่นี่ไม่ใช่เล้าไก่
จนทำให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานกรรมาธิการ
ต้องตัดบทให้ยุติการโต้เถียงกันนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับแกนนำกลุ่มราษฎร
เกือบทุกคนถูกตั้งข้อหาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบคดี
ล่าสุดเพนกวินส่งทนายขอเลื่อนนัดสอบคำให้การคดีชุมนุมปิดหน้าสนบางเขน
โดยให้เหตุผลว่าติดสอบที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ศาลอนุญาตให้นัดสอบใหม่คือ สิบแปด มกราคมนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาสิบตำรวจโทมนตรีแดงศรีผู้อำนวยการกลุ่มงานนิติการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ
ได้รับมอบอำนาจจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญให้แจ้งความที่ปอทค่ะ
จากกรณีที่กลุ่มราษฎรปราศัยโจมตีการทำหน้าที่ของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
หลังมีคำวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่ผิดในคดีพักบ้านหลวง
โดยทางสิบตำรวจโทมนตรีบอกว่าเบื้องต้น ทั้งคำปราศัยและข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก
เข้าข่ายความผิดฐานดูหมินสารมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดปี
หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ส่วนในเรื่องการละเมิดศาลทางสำนักงานก็ดูอยู่ค่ะ
ที่นำมาปิดกั้นพื้นที่ทำให้แกนนำกลุ่มราษฎรต้องยกระดับ
การตรวจสอบประวัติของบุคคลที่จะมาทำหน้าที่กาดเนี่ยนะคะ
โดยขอให้ทุกคนมาลงทะเบียนรับปลอกแขนกาดใหม่ทั้งหมด ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็สัมภาษณ์ในสมบัติทองย้อยหัวหน้ากาดเสื้อแดง ซึ่งก็ยอมรับว่าภาพในคลิปใช้ความรุนแรงเกินไปค่ะ
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นอยากให้มองถึงเจตนาดีของกาดที่ทำหน้าที่ เพราะถ้ารถดังกล่าวเป็นรถของมือที่สามหรือคนไม่หวังดี

ก็จะเป็นลักษณะตามกันจากเฟซบุ๊คเขาบอกว่าชุมนุมวันนี้ก็ไป
ก็คือบางทีก็ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำว่าทีมงานเขาแผนงานเขาอะไรยังไงตรงไหนไม่รู้เรื่องเลย
แต่แค่ว่าแต่ว่าพอรู้ว่าเด็กจัดตรงนี้ก็ไปรอ
นายสมบัติยืนยันนะคะว่ายังคงทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่การชุมนุมต่อไป
แม้ว่ากาดเสื้อแดงจะไม่ได้อยู่ในกาดภาคีเพื่อประชาชนค่ะ
ก็พร้อมจะปรับตัวและใช้ความรู้ประสบการณ์ตลอดสิบกว่าปีของการต่อสู้
มาช่วยเหลือนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยค่ะ